วันนี้เราก็มาพบกันในวันที่ได้ใช้คำว่า
ยินดีต้อนรับต้อนรับกลับบ้านสำหรับทีมหมูป่านะฮะ
ใช่ค่ะหลังจากที่เราเกาะติดมา สิบเจ็ด วันกว่าๆนะคะ
วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ

ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ในฐานะผู้บัญชาการสอรท่านก็ได้แถลง
สำหรับการปฏิบัติภารกิจที่ผ่านมาในช่วงสามวัน
ก็คือการช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวง
ใช่แล้วครับก็วันนี้เป็นห้าคนสุดท้ายของทีมหมูป่านะครับ
วกกับหน่วยซิลอีกสามคน
แล้วก็แพทย์ที่อยู่ดูแลก็คือหมอภาคอีกหนึ่งคน
ออกมาจากถ้ำหลวงเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นด้วยการไปดูนะครับว่า
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในวันนี้
ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง

ผู้บัญชาการสอรแถลงข่าวยืนยันปฏิบัติการ
พาสมาชิกทีมหมูป่าออกจากเนินนมสาว
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วเป็นวันที่สาม
โดยมีทีมดำน้ำสิบเก้าคนเข้าไปในถ้ำหลวง
ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาแปดนาที
โดยภารกิจวันนี้จะมีทีมหมูป่าห้าคนสุดท้าย
ออกจากถ้ำหลวงตามด้วยแพทย์และหน่วยซิลอีกสี่คน
แล้วเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีสภาพอะไรผิดปกติเลยครับ
นิ่งเรายืนยันว่าน้องสี่โค้ดหนึ่ง
แล้วก็คุณหมอแล้วก็หน่วยซิลอีกสามคน

ก็สี่บวกหนึ่งไงสี่ สี่น้องโค้ดหนึ่งเป็นห้า
แล้วก็คุณหมอหนึ่งซิลอีกสามนะครับทั้งหมดเก้าคนนะครับ

นะครับขอให้พวกเราให้กำลังใจด้วยแล้วกันครับ

ก็มุ่งไปที่ปฏิบัติการพาสมาชิกทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวง
โดยมีรายงานว่าสมาชิกหมูป่าคนที่เก้า
ซึ่งนับเป็นคนแรกของวันนี้
เดินทางมาถึงหน้าถ้ำและถึงโรงพยาบาลสนาม
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที

สามารถลำเลียงขึ้นรถพยาบาลเพื่อไปยังเฮลิคอปเตอร์
ที่ลานจันกผักได้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
เดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ต่อมาสมาชิกหมูป่าคนที่สิบ
ถูกช่วยเหลือออกมาได้ในเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที

ออกมาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที
โดยมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำการ
เคลื่อนย้ายหมูป่าคนที่สิบและสิบเอ็ด

โดยถึงโรงพยาบาลในเวลา สิบเก้า นาฬิกา

ถูกเคลื่อนย้ายถึงปากถ้ำหลวงในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โดยเคลื่อนย้ายขึ้นเฮลิคอปเตอร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบนาที
และเดินทางถึงโรงพยาบาลในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ส่วนหมูป่าคนที่สิบสามและเป็นคนสุดท้าย
เคลื่อนย้ายถึงปากถ้ำหลวงในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที

ในเวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่นาที

ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
และสุดท้ายก็คือทีมแพทย์และหน่วยซิลสี่คน
ซึ่งเดินทางออกจากถ้ำหลวงเป็นที่เรียบร้อย

ภารกิจการเคลื่อนย้ายทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต

ท่ามกลางความยินดีของคนไทยทั้งประเทศ

นี่แหละค่ะก็คือภารกิจที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
เริ่มต้น สิบนาฬิกาแปดนาทีของวันนี้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะช่วงสามทุ่มครึ่ง
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์ก็แถลงข่าวเหมือนเดิม

แต่การแถลงวันนี้เนี่ยเป็นการแถลงด้วยรอยยิ้มนะคะ

ภารกิจในการช่วยทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต

ถือว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ
วันนี้ช่วยมาห้าก็คือน้องทีมหมูป่าสี่

ได้รับรายงานว่าหน่วยซิลสามนายรวมถึงหมอภาค
ออกมาจากถ้ำอย่างปลอดภัยทั้งสี่คนเรียบร้อย
ถือว่าภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์ด้วยรอยยิ้มนะคะ

ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รอการแถลงข่าวแบบเต็มนะคะ

ว่าภารกิจต่อเนื่องที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะคะ